ขณะที่เรื่องราวของการแข่งขันเรือนานาชาตินะครับ
พรุ่งนี้ที่ไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายทอดสด
ก็เป็นว่าเรื่องราวของทีมไทยนะครับ
ที่ได้ลงแข่งขันกันเนี่ยก็มีกระแสออกมานะครับ

ล่าสุดนั้นก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แล้วครับ
การแข่งขันเรือหงอนาชาตินะครับ
ก็เป็นหนึ่งในประเภทของการแข่งขันงานสุดยอด
เรือสยามเป็นการแข่งขันในรอบแรกนะครับ

ลงแข่งขันกับอีกสามทีมจากฟิลิปปินส์

นำแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัย
เป็นอันดับแรกผ่านเข้าสู่รอบสองได้สำเร็จ
ที่ใช้ฝีพายเยาวชนจากจังหวัดอุตรดิษฐ์

รอบนี้ฝีภายตัวแทนของไทยก็พายนำโด่ง

ก่อนจะเข้าเส้นชัยชนิดทิ้งห่างคู่แข่งแบบขาดลอย
ผ่านเข้าสู่รอบสองได้เช่นเดียวกัน
ส่วนการแข่งขันในประเภทเรือยาวห้าสิบห้าฝีภายครับ
วันนี้ก็ได้สี่ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อย
วันพรุ่งนี้ครับปัญญาปอนำโชคจะพบกับ
สาวสวยสุภาพรแล้วก็พรพระแก้ว
จะเจอกับเจ้าแม่ประดูทองนะครับฟังชื่อแล้วถ้าเกิดแฟนเรือยาวนี้
รู้เลยครับว่านี่คือสุดยอดแห่งเรือที่มาเจอกันวันพรุ่งนี้ทางไทยรัฐทีวี